ผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งก็คาดนะครับว่าจะสามารถส่งสำนวนฟ้อง
นายเจนพบวีรพรนักธุรกิจนำเข้ารถยนต์ที่ขับรถชนสองนิสิตปริญญาโท
เสียชีวิตได้ภายในเดือนหน้านะครับ โดยสำนวนคดีขณะนี้คืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบ
ขณะที่พนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่หนักใจในการดำเนินคดีและมั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
โดยคาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อพนักงานอายการได้ภายในเดือนเมษายนนี้
ขณะเดียวกันได้กำชับทุกฝ่ายให้ดำเนินการอย่างรัดกลุ่มรอบคอบแต่ไม่ล่าช้าเนื่องจากคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
รวมถึงนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการลงมา และอยากให้คดีดังกล่าวเป็นกรณีตัวอย่าง
ผู้กำกับการและรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูทรพระอินราชา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเบื้องต้นพบว่ามีความบกพร่องในหน้าที่กรณีการรับดำเนินคดีล่าช้า
และอยู่ระหว่างพิจารณาลงโทษทางวินัยและทางปกครอง
ส่วนการลงโทษทางอาญาจะต้องให้ความเป็นธรรม
กับตำรวจทั้งสองนายด้วย
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทน
ประชาการตำรวจนครบานติดตามความคืบหน้าการทำสำนวนคดี

พร้อมสอบปากคำภรรยาและแม่ภรรยาของดาบตำรวจ
ที่ถูกทายาทเจ้าของเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง

โดยวันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ว่าจะใช้เวลาโดยเร็วที่สุดจึงจะสามารถสรุปผลได้
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดีที่สุด
และพร้อมขอเวลาให้ตำรวจทำงานก่อน
เมืองต้นส่วนตัวชื่อว่ามีผู้บกพร่องในหน้าที่อย่างแน่นอน
แต่ยังเร็วเกินไปที่จะระบุจำนวนคน
ซึ่งหากพบเป็นความผิดทางอาญาก็ต้องดำเนินคดี
เช่นเดียวกับหากพบว่ามีความผิดทางวินัยก็ต้องพิจารณาโทษ
ซึ่งยืนยันจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาเที่ยงธรรมและเร็วที่สุด
นางจันทราสวาสรังสริตอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีอาการสุดหนัก
ประกาศตามหาลูกสาว สาม คนที่ไม่ได้พบกันมานานเกือบ แปด ปีนะครับ
ล่าสุดติดต่อได้แล้วและพรุ่งนี้ลูกฝาแฝด

โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรชัยบาดานได้ช่วยตรวจสอบ

มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน

มีกำหนดเดินทางกลับไทยปลายเดือนเมษายนนี้
ส่วนลูกสาวฝาแฝดอาศัยอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ล่าสุดโทรศัพท์พูดคุยกับนางรัชนีแล้ว
แจ้งว่าจะเดินทางไปพบแม่พรุ่งนี้เช้า
หลังไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวออกไป

ปรากฏว่ามีเพื่อนของลูกสาวคนเล็ก
สมัยเรียนชั้นประถมศึกษาและเพื่อนบ้าน
โทรศัพท์สอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้น
พร้อมแสดงความดีใจที่แม่ลูกจะได้พบหน้ากันอีกครั้งครับ